นำคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่สัญจรก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกพื้นที่
ก็คือเป็นการสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
แต่ว่าช่วงสายวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่พิจิตร

คือนายกรัฐมนตรีใส่เสื้อแล้วก็เป็นรูปประเทศไทย
นายกบอกว่าเอ๊ะมันบังเอิญหรือกระไร
เพราะว่าจังหวัดพิจิตรมาอยู่ตรงที่หัวใจผมพอดี

นายกรัฐมนตรีบอกว่าคนพิจิตรน่ารัก
แม้จะเป็นเมืองเล็กแต่ก็น่าอยู่ผู้คนก็น่ารักเนี่ยนะคะ
เอาล่ะคุณระพีพันธ์เรือนศรีก็ลงพื้นที่ไปกับนายกรัฐมนตรีด้วย
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์คือบึงบรเพชรเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งอดีตสสมีทั้งอดีตสว
มีทั้งนักการเมืองท้องถิ่นมาให้การต้อนรับ
แต่ยืนยันเลยนะว่าไม่มีนัยยะทางการเมือง
ไปดูบรรยากาศล่าสุดสดจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พร้อมรายงานสดให้เราติดตามบรรยากาศกันแล้วค่ะ

อาคารอเนกประสงค์บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้นะคะ
เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
จะเดินทางมาพบปะกับประชาชนและที่ต้องจับตานะคะ
จุดนี้ค่ะอดีตสสอดีตสวรวมไปถึงนักการเมือง
จะเข้าหารือกับนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
อดีตสสสวและนักการเมืองท้องถิ่นในกลุ่มจังหวัด
เหนือตอนล่างสองและใกล้เคียง
เช่นนายชาดาไทเศษอดีตสสอุทัยธานีพรรคชาติไทยพัฒนา
นายสิงห์ชัยทุ่งทองอดีตสวอุทัยธานี
นายอนุชานาคาสัยอดีตสสชัยนาท
นายสำราญศรีแปงวงอดีตสสกำแพงเพชรพรรคประชาธิปัตย์
และนายสงกรานต์จิตสุทธิภากรอดีตสสนครสวรรค์พรรคประชาธิปัตย์
เดินทางมายังอาคารอเนกประสงค์บึงบรเพชร
เพื่อหารือกับนายกรัฐมนตรี
โดยอดีตสสทั้งหมดพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
การมาครั้งนี้เนื่องจากได้รับเชิญจากผู้ว่าราชการจังหวัด
ให้มาต้อนรับนายกรัฐมนตรี
ไม่มีการหารือประเด็นทางการเมือง
หรือมีนัยยะอื่นแอบแฝงค่ะ
คือบางครั้งผมก็ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นประเด็นการเมืองนะ

นครสวรรค์อุทัยพิจิตรแล้วก็กำแพงเพชร
นะครับท่านผู้ว่าท่านบอกกำหนดกันเราก็มา

ใช่ครับใช่ครับจริงๆถึงได้เชิญบางครั้งเนี่ย
ถ้าเราทราบนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นมันเป็นปกติ
ด้านนายชาดาระบุนะคะว่าขณะนี้
ตัวเองยังไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใด
แต่ยืนยันจะไม่ไปอยู่กับพรรคที่สนับสนุนทหาร

แต่หากพรรคที่ตัวเองสังกัดไปร่วมรัฐบาลกับทหารก็สามารถยอมรับได้
ส่วนบรรยากาศที่อาคารอเนกประสงค์บึงบรเพชร
มีประชาชนมารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ
ที่จะมาเป็นประธานสักขีพยาน
หนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัย

การจัดที่ดินทำกินพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าปลายห้วยกระเสียว
และเป็นพยานมอบเงินกู้ตามโครงการยุ้งฉางของธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
โดยจากการสอบถามประชาชนนะคะต้องการให้นายกรัฐมนตรีช่วยเหลือ
แก้ปัญหาปากท้องและปัญหาเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินค่ะ อ๋ออยากให้
ท่านนายกช่วย ช่วยเหลือเรื่อง ผลพืชผลเกษตร พวกข้าวโพดมันสำปะหลังข้าวให้มีราคาดีขึ้นนะคะ อยากให้ช่วยเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ดินนะคะ คืออยากอยากได้โฉนดคือปัญหามันคือ เออ มันอยู่เขตเขตทหาร แต่แต่พิสูจน์สิทธิ์มาแล้วของกลุ่มแผ่นดินของเรานะคะ
พิสูจน์สิทธิ์มาแล้วว่าอยู่ก่อน
มี พันสองร้อยสิบห้า แปลง

แต่กรมที่ดินไม่ยอมไม่ยอมให้โฉนดที่ดินเรา
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางโดยรถไฟขบวนพิเศษ
จากสถานีรถไฟชุมแสงไปยังสถานีรถไฟนครสวรรค์
ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อตรวจโครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ
เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการเดินทางและการขนส่งของประชาชน
และตรวจสภาพการพัฒนาบึงบรเพชร
ซึ่งประสบปัญหาด้านการบุกรุกพื้นที่การตื้นเขิน
การขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร
ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม
สัตว์น้ำพืชน้ำบางชนิดสูญพันธุ์
ไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ค่ะ

นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเยี่ยมชมตลาดประชารัฐ
ตลาดหัวน้ำสี่แควของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ

รายงานจากอาคารอเนกประสงค์
บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งการลงพื้นที่คอรมอสัญจรในวันนี้

นายกบอกว่าจะเน้นหนักเรื่องของ
พื้นที่ทำการเกษตรเพราะว่าภาคเหนือตอนบน
ตอนล่างถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทย
พิจิตรอุทัยธานีกำแพงเพชรแล้วก็นคร
สวรรค์เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระมัด

ถ้าน้ำท่วมประเทศไทยพื้นที่นี้แหละเป็นพื้นที่สำคัญด้วย

เมื่อเช้านายกลงไปที่แก้มลิงแล้วไงค่ะ
ดูต่อนะครับพรุ่งนี้ว่าผลของการประชุมจะมีอะไรหรือเปล่า
โดยเฉพาะเรื่องของการเมืองใครมาพบบ้าง